เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่ระยอง

จนเสียชีวิตคาจานข้าวอะค่ะ

เขาอ้างว่าเขาพยายามที่จะไปขอลูกมาเลี้ยง
แต่อดีตภรรยาไม่ยอมให้ลูกไปเลี้ยง

สุนทรวิพากษ์อายุห้าสิบสี่นะคะ

กระสุนเข้าที่กลางหลังทะลุหัวใจหนึ่งนัด
ถูกยิงในระยะแบบระยะใกล้เลยคุณผู้ชม
ชามข้าวช้อนก็ยังตกอยู่ตรงนั้น

คนก่อเหตุอย่างที่บอกเป็นอดีตลูกเขยของผู้ตาย

ในนบอายุสี่สิบสองปีเขาก็อ้างว่ามีเรื่องทะเลาะยืดเยื้อกันมานาน
อ้างว่าจะขอลูกชายวัยสี่ขวบไปเลี้ยงแต่ทางฝั่งผู้ตายไม่ยอม
แล้วก็ต่อว่าเขาด่าทอเขาหลังก่อเหตุในนบเนี่ย
หนีไปอยู่บ้านเพื่อนห่างจากจุดเกิดเหตุเจ็ดกิโล
ตำรวจตามไปกดดันจนในนบมอบตัวแล้วก็ยึดปืนมานะคะ
รถนี่ใหม่เอี่ยมเลยที่เอามาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
นบยอมรับสารภาพว่าเป็นคนยิงอดีตแม่ยายจริง
อ้างว่าโมโหที่ถูกด่าก็เลยบันดาลโทษะ
ไปยืมปืนเพื่อนแล้วก็เอามายิงค่ะ

ตอนที่เขานั่งอยู่แล้วเราขับมอไซค์ไปหาเขาใช่ไหมครับ

อะไรครู

ยกโทษอะไรให้มึงหรอกบันดาลโทษะอะไรกัน

นี่นะคะก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ

โมโหแล้วไปยืมปืนเพื่อนมาอีก
แล้วไปเอาปืนกลับมามายิงแม่ยายอีกแบบนี้นะคะ
นายไตรสอนวิระธีรวัตรอายุยี่สิบแปดปี

นั่งกินข้าวอยู่บนเปรย์ค่ะ

แม่รีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนี

นางสาวมาลีสามปีได้แล้ว
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งสี่ขวบ
พอเลิกกันไปก็พยายามจะมาคุยว่าขอเอาลูกชายไปเลี้ยงได้ไหม
แต่แม่กับน้องสาวเขาไม่อยากให้เอาลูกไปเลี้ยงไงคะ
แล้วก็ทะเลาะกันแรงเรื่องนี้ทะเลาะกันจริง
นบเคยขู่ขู่อาฆาตขู่ฆ่าเอาไว้แล้วอะ
สุดท้ายก็มาลงมืออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้จริงอะนะคะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจสภปากน้ำประแส
คุมตัวในนบผู้ต้องหาไปทำแผนนะฮะ ค่ะ
ก็ที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องคุมกันไปอย่างเข้มงวดนะครับ
ในนบเนี่ยถูกพาตัวไปชี้จุดตั้งแต่ขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วลงจากรถแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่อดีตแม่ยาย
ขณะที่เขาถือชามข้าวจะวิ่งหนีแล้วอะ
แต่ว่าไปล้มลงก็ถูกยิงเข้ากลางหลังกระสุนนี้ทะลุหัวใจนะครับ
เนี่ยญาติพี่น้องผู้ตายเขาก็โอ้โห

คือพออดีตแม่ยายนอนจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ไปขึ้นรถ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อน
ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับนี่ฮะระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลูกชายของผู้ตายสามีของผู้ตาย ตะโกนด่าทอสาบแช่งตลอดนะครับ
พยายามจะเข้าไปหาผู้ต้องหาให้ได้นะครับ

ครับดูหน่อยคุยแล้ว

พอออกไปเลย น้อง
ออกมาออกมา

อย่าครับอย่าครับอย่าครับ อะไรของให้ขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ครับพอพอครับ ลงไปลงไปลงไป

เดี๋ยวปีนพี่ด้วยปีนด้วยปีนพี่ด้วย

ถ้าตามกฎหมายมันก็จะกลายเป็นคดี
ทำร้ายร่างกายกันไปค่ะนะฮะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยตำรวจบอกให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายก็แล้วกัน

ช่วงนี้จังหวะ ที่ทำแผนอยู่แล้วผู้สื่อข่าว ได้เข้าไป
พยายามจะถามผู้ต้องหาเกี่ยวกับสาเหตุการลงมือฆ่าอดีตแม่ยาย
แล้วในนบเนี่ยตรงนี้เขาตอบสั้นว่ามีปัญหาเรื่องลูกปัญหาครอบครัว
เขาอ้างว่าวันเกิดเหตุแม่ยายไม่ยอมรับจานขอขมาจากเขา
นี่ระหว่างนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ญาติผู้ตายนี่พุ่งมาเลยนะครับ
เขาไม่รับของ อย่าครับอย่าครับอย่าครับ เกิดจากอะไรเกิดจากอะไร เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรนะคะ เรื่องลูกทำไมคะแม่ไม่ให้มาเยี่ยมลูกหรือยังไง คุมกลับไป ขึ้นรถขึ้นรถ ขอขอ
ขอชี้จุดหน่อยนะครับ ขออนุญาตชี้จุดนะครับ เอาเอารถก่อน เขาไม่รับขอขมาหรือว่าไงคะ ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าครับอย่าครับอย่าครับ ไปเลย
ไปไปไปลงไปลงไป เดี๋ยวเปลี่ยนพี่ด้วย
สุดท้ายตำรวจก็ทำแผนชี้จุดต่างเสร็จก็รีบนำตัวผู้
หากลับไปดำเนินคดีต่อนะครับ
ฝั่งของญาติยาดของผู้ที่เสียชีวิต

เพราะว่าจุดเกิดเหตุมันก็อยู่ใกล้กับบ้านนะนะ

ก็กอดคอกันร้องไห้
ทุกคนก็บอกว่ายังโกรธแค้นผู้ต้องหามากยังทำใจไม่ได้ ค่ะ
สามีของผู้ตายนะครับชื่อนายวิชัยหลวงอภัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าวันนี้เนี่ยมาทำแผนเนี่ย

นะเขาจะเข้าไปถึงตัวในนบให้ได้อะ
คือเขาบอกทนไม่ไหวจริงนะต้องขอสักทีหนึ่งนะครับ
รับไม่ไหวทำได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็ก

ตัวเขาหรือว่าภรรยาเนี่ยไม่เคยกีดกันนะ
ที่นายนบไปอ้างว่าถูกอดีตแม่ยายกีดกันเนี่ยไม่จริง
แต่ตัวในนบนั่นแหละติดยาเสพติด
แล้วเวลาหลอนยาเสพติด ชอบตบตีทำร้ายร่างกายลูกสาวเขา

หัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยยังไงก็ทำใจไม่ได้นะครับ
แล้วเนี่ยยังมาถึงขั้นฆ่าภรรยาเขาอีก
นายวิชัยบอกว่านายนบผู้ต้องหานี่มันไม่ใช่คนแล้ว
นะเมายาเสพติดแล้วมาก่อเหตุฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้
แค้นว่ามันยิงเมียผมทำไมเหตุผลอะไรมันถึงมายิง
มาฆ่าไหมก็ผมก็อยู่กับผมเมียผมสองคนตายายผมไงมันมาฆ่าได้ไง
อะไรเหตุจูงใจอะไรมันถึงมาฆ่าได้
แล้วผมไม่เคยกีดกันหรอกเรื่องของเด็กของมันเราก็ไม่เคยกีดกัน
ถ้ามันไปมันก็ถ้า เมียงไปมันก็เอาไป ถ้าไม่ไปกูก็เลี้ยงได้แต่ตัว
หัวใจกูเลี้ยงไม่ได้ก็บอกผมก็บอกกับมันเนี่ย
เขาเข้ามาขอขมาแล้วแต่ทางแม่ยายไม่ให้ก็เลยกลับไปเอาปืนมายิงเพราะว่ามันเกินเกินไปไหม โอ้มัน มันไม่ใช่มนุษย์
ที่แรกผมไปสพผมถาม

แล้วพอเขาลุกมาเขาบอกกูไม่ให้อภัยมึงหรอก
แค่นั้นแล้วเขาก็เดินออกมาแล้วมันก็มามาคว้า
รถได้มันก็ไปเอาปืนมากลับมายิงเลย ตัวในนบของ
ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับตัวในนบนี่ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดย

ผู้ชมครับถูกจับกลุ่มตัวทำแผนดำเนินคดีเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้ ค่ะทีนี้ค่ะคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับลูกชายของผู้ตายอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกว่ามารู้ทีหลังอะค่ะ
ว่าก่อนก่อเหตุในนบเอาจานใส่ดอกไม้ทูบเทียน
มาขอขมาแม่ ซึ่งจานขอขมายังอยู่ตรงที่นอนของแม่
แสดงว่าแม่ก็รับคำขอขมาจากเขาแล้ว แต่ในนบทำไมโหดเยี่ยมเกินคนแบบนี้
ถึงขั้นที่กลับไปยืมปืนเพื่อนวกกลับมามายิงแม่อีกรอบที่กำลังกินข้าวอยู่เนี่ยค่ะ
นบอ้างว่าโดนแม่เขาด่าเนี่ยกีดกันไม่ให้เจอลูกเนี่ยไม่จริงเลยนะคะ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าไม่จริงนะคะครับแม่เคยให้หลานชายไปอยู่กับในนบแล้ว
แต่ในนบไม่ดูแลลูกปล่อยลูกเนื้อตัวมอมแมมป่วยกลับมาทุกรอบ
ก่อนหน้านี้เคยมีรางสังหรณ์ว่าน้องสาวกับในนบน่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ต้องเลิกรากันหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นเพราะว่ามีเรื่องทะเลาะกันในช่วงพิธีแต่งงาน
ฝ่ายชายแย่งเงินขวัญถุงของคู่บ่าวสาวไปอะค่ะ ก็เลยยืนยันว่ายังไงก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

แต่ว่าประเด็นผมอยากรู้ว่ามาทำเพื่ออะไรตอนที่จบกันแล้วก็มันก็เป็นคนขนเสื้อผ้ามาให้เอง
เออแล้วจะมึงจะเอาอะไรอีกครั้งแรกมันเข้ามามันเอาถือพานดอกไม้ทูบเทียนอะไรมา เพื่อจะมาขอขมา
เข้ามาขอมาเสร็จรอบแรกปุ๊บแล้วมันก็ออกไป
แล้วมันก็มายิงเขามันก็เอาปืนมายิงเขารอบที่สอง
ก็ยังงงผมเข้าไปในบ้านว่าเอ้าทำไมพานมาอยู่ใครเอาพานอะไรมา
มันไม่ใช่พานมันเป็นจานแต่ว่ามันมีทูบเทียนแล้วก็ดอกไม้
ไปอยู่บนหัวนอนผมเฟี่ยงทิ้งเลยข้างหลังบ้าน
เออมันทำทำอย่างนี้มึงจะไปทำขอเข้ามาทำเพื่ออะไรถามจริง
รับไม่ได้จริงความหน้าแล้วมันเป็นรูโบ๋เลยอะมันยิง
มันคิดได้ไงใจมันผมบอกผมตายแทนแม่ผมก็ตายได้

คุณผู้ชมครับพ่อเลี้ยงของในนบผู้ต้องหาค่ะ
ปุ่นอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะก็บอกว่าไม่คิดว่าในนบ
จะเอาปืนไปยิงอดีตแม่ยายก่อนออกจากบ้านในนบบอกแค่ว่า
จะไปขอขมาพ่อแม่เมียเก่าครับก็เอาดอกไม้ทูบเทียนออกไป
ส่วนปมปัญหาเรื่องของลูกอะค่ะก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
อดีตแม่ยายชอบด่าเขาไล่เขาทั้งที่ยังตอนคบหากับนางสาวมาลีอยู่เลย
ก็อ้างว่าเหตุผลที่แม่ยายไม่ชอบก็อาจจะเป็นเพราะว่า
นบอายุมากกว่าลูกสาวเขามั้งทำงานไม่เก่งมั้ง
ฐานะทางบ้านไม่ดีพอมั้ง ก็เลยถูกอดีตแม่ยายกีดกัน
อยากให้ลูกสาวไปหาสามีที่มีฐานะมากกว่านี้
อันนี้พ่อเลี้ยงของในนบผู้ต้องหาบอกนะคะ
แต่ว่าในนบก็พยายามไปตื้อเพราะว่าอยากจะได้ลูกชายวัยสี่ขวบมาเลี้ยงดู
แต่อดีตแม่ยายไม่ให้แล้วก็อ้างว่าเหมือนกับโดนไล่เป็นหมูเป็นหมา

ตีจนฟันหัก หัวแตก

เขาไม่ชอบว่า ลูกเราอะ
อายุมากกว่านะคนเด็กเขาก็อยากให้ลูกเขาไป ได้คนดี

เขาก็บอกว่าเขากุ้มเหลือเกินเครียด

ไปหาลูกเขาเอาทุเรียนไปให้พ่อแม่เขากิน
นี่ลูกเขาให้อะไรให้แบ่งกันเลี้ยง
ต่อไปต่อมาเขากีดกันออกไปหมด
นี่เขาก็อยากจะเห็นลูกเขาอยากจะ ดูแลมั่ง
ไปกราบเท้าไปกราบเท้าเลย
ลามถึงพ่อถึงแม่ วันเกิดเหตุ